แล้วคุณยายถูกตัดแขนตัดข้อมือ
คุณยายได้รับการช่วยเหลือร้องห่มร้องไห้ระงมเลยนะฮะ

บริเวณห้องแถวนะครับพื้นที่ตำบลบ้านสวน

ตำรวจพร้อมทีมกู้ภัยไตรคุณธรรมลงพื้นที่เกิดเหตุ
พบคุณยายวัยหกสิบแปดปีนั่งหน้าซีดคุณเนี่ย

ถูกของมีคมบาดที่ข้อมือซ้ายเป็นแผลลึกเลือดแห้งกรัง
ใบหน้าบวมมีแผลแตกที่หางคิ้วซ้าย
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะครับ

คนร้ายเป็นเจ้าหนี้เงินกู้

จากนั้นคนร้ายก็ทุบตีเลยนะ
ต่อยยายเลยใช้มีดแทง
คุณยายใช้มือจะปัดมีดออกนะ
ปรากฏว่าคนร้ายจะเอามีดมาตัดแขนตัดข้อมือเลยนะฮะ
ทีนี้ฮะสามีของคุณยายก็เล่าว่า
ไม่มีใครรู้ว่าภรรยาไปค้ำเงินประกัน
เงินกู้ให้คนอื่นเป็นเงินสี่พันบาท

แต่ทางเจ้าหนี้ไม่น่าจะมาทำขนาดนี้
จึงอยากฝากตำรวจให้เร่งตามจับคนร้ายด้วยนะครับ
ฟังเสียงคุณตานะซึ่งเป็นสามีของคุณยายท่านนี้นะฮะ ตีห้าแล้วตีห้าผมออกข้างนอก เขาอยู่คนเดียว แต่นี่ถือว่าพยายามฆ่าเลยนะเนี่ยฟันอย่างเงี้ย เออบุกเข้าไปหลังบ้าน แล้วไป อ๋อแล้วเขาอยู่คนเดียวเหรอครับ อ๋อ มันมันบุกเข้ามาในบ้านเลยเหรอ หลังบ้าน
นี่ถือว่าโหดร้ายมากนะฮะคุณตาซึ่งเป็นสามีก็ฟังจากคุณยายมานะฮะ
แต่เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกฟังข่าวให้จบจะพบความจริง
เพราะว่าตำรวจภูทรเมืองชนบุรีชี้แจงเหตุการณ์นี้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องโอละพ่อคุณ
พอหลังชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย
กลับพบว่าจริงเนี่ยคุณยายที่บาดเจ็บท่านนี้เนี่ย

และท่านใช้มีดกรีดข้อมือตัวเอง
ไม่มีคนร้ายหรือว่าเจ้าหนี้โหดเข้ามาไม่มีแก๊งเงินกู้บุกเข้ามาทำร้าย
อย่างที่ให้ข้อมูลแต่แรก
จริงหรือเปล่าภูมิกับอธิบายเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อย
ภูมิกับบอกเดี๋ยวนะตอนนี้ติดประชุมไม่สะดวก

เออนะครับแต่เบื้องต้นตำรวจให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า
เป็นเรื่องโอละพ่อนะฮะ